คราวนี้ถึงเวลาที่เราต้องบุกเข้าครัวไปฟังความรู้เรื่องเส้นพาสต้า
และชมลีลาการทำเส้นของเชฟกันเลยดีกว่าค่ะ

นี่คือพร้อมของพร้อมของรัฐอิทยาลัย

คัลยาเต็ลคือพร้อมของรัฐอิทยาลัย
By flour and eggs. Flour as and. อ่าฮะ

ธินปัสตาตรุอี้ยมไปขนาดนี้

The other one uh, is more thin. สอบ อ่าฮะ Ecco. สำ

ใหญ่และมีสีเหลืองอ่อนเมื่อนำมาผสมกันแล้วจะทำให้มีความนุ่มและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น
ส่วนผสมนอกจากนั้นนะคะก็จะมีไข่ไก่เนื้อมันมะกอกแล้วก็นวดทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด นาทีจนเข้ากัน
จากนั้นก็พักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จึงนำแป้งมารีดด้วยเครื่องรีด แล้วก็นำมาตัดให้เป็นขนาดที่ต้องการ
แบบนี้มันก็ได้กินแบบรอด
เธอเคยกินแบบรอดหรือยัง

โอเค How about this? Allora, this the sausage, okay?
กลับกินแล้วหรือเปล่า
Uh, little balls, okay? อ่าฮะ
กลับกินเพียงแบบแบบรอดของครอบครัว

ใต้จุดต่อตอนอะไร
เราจะเจอกันของเต้นทรัฟเฟิร์ซ
เป็นทรัฟที่กำลังถูกสร้างทุกครั้ง
Paste that is from San Miniato, from โอเค
สงบใกล้ใจ

โทษนะเครื่องตาตานสอนด้วย

ชื่อว่าทาเลียตาเล่ดีซานมิเน

โปรชินเมื่อมันมา
จะพร้อมเสียง
แล้วนำร้อยเท่าไหร่ทำตาเกียรติ
แต่เราดูใหญ่เหมือนกัน

กับธรรมฟัมเลยที่สัมมินิาต้า
อาหารจากทัสกานีจากครอบครอบครัว
We do pappardelle. It's a big tagliatella. โอเค โอเคนะ Yeah, prego.

เราลองกินอาหารจริง
ไม่มีความคิดว่ามัสลุมทรัฟจะเป็นอัลเดนเตอร์
เข้ามาจนสุดซอยจะบังคับให้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
มาประมาณห้าสิบเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือนั่นเองครับ

ฟรีหนึ่งที่ไปเลยค่ะ ขอย้ำนะคะ
ว่าวันนี้วันเดียวเท่านั้น

และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้
ทำให้พบเจอเรื่องราวตำนานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ฝีมืออาม่าที่แสนจะน่ารัก

รังสรรค์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับน้ำจิ้มรสเด็ด

ปิดท้ายกับเมนูพาสต้าต้นตำรับแท้

การทานเส้นที่ส่งต่อไปทั่วโลก

ที่แตกต่างและสะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละชนชาติได้ดีเลยทีเดียวล่ะค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์กับเมนูเส้นนานาชาติสัปดาห์หน้า
เราจะพาไปสืบสาวเรื่องราวของเมนูผัดไทย
เจ้าของฉายาผัดไทยตะหลิวสั้นในตำนาน
ตามด้วยเฝอฮานอยสูตรดั้งเดิมจากคุณยาย
และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวที่เบสเจ้าเดียวในประเทศไทย